แต่จะเห็นมายืนถีบรถอยู่แบบนี้
รถคันไหนวิ่งมาเอาออกมาแล้วนะครับ

เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวโดนอีก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคลองสองปฐุมธานีค่ะ

คุณลุงถีบรถทุกคันที่ขับผ่าน

เกิดอุบัติเหตุมาคนที่ขับรถ
ไปมาเนี่ยเขาจะเดือดร้อน

ก็แสดงความคิดเห็นในลักษณะที่บอกว่าเอ๊ะ

ที่โรงพยาบาลหน่อยนะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้
ผู้สื่อข่าวเห็นคลิปนี้แล้วนะคะต้องเข้าไปตรวจสอบว่า
เกิดตรงนี้จริงไหมและมีเหตุการณ์จริงหรือเปล่า
พิกัดซอยรังสิตนครนายกสามสิบสามนะคะชื่อเล่น
เขาชื่อว่าซอยดีที่ปฐุมธานี
สอบถามคุณบุญเรืองวิเชียนศรีเป็นชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าคุณลุงที่ไล่ถีบรถอยู่ในคลิป

แกจะปั่นจักรยานมาอยู่ตรงทางโค้งทุกวัน
แล้วมาจอดตรงนี้ไม่เกินชั่วโมงแกก็กลับบ้าน
แต่แกไม่เป็นอันตรายอะไรนะไม่เคยทำร้ายใคร

แต่ถีบรถจริงแต่เขาบอกว่าไม่เป็นอันตรายแต่สักวันนะคะ

แล้วก็รถที่ผ่านไปมาเกิดเขาตกใจหักหลบ